ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของขนมขบเคี้ยว

ผลิตขึ้นจากมันฝรั่งที่ปลูกโดยคนไทย

แต่ว่าความนิยมนั้นเพิ่มสูงขึ้น

เอกชนเขามีการแก้ปัญหาอย่างไร

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
หัวมันฝรั่งสดอายุกว่าห้าสิบวัน

ปลูกโดยเกษตรกรไทยในจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ
พื้นที่ปลูกมันฝรั่งเดิมเคยเป็นไร่ยาสูบและกระเทียม
แต่ด้วยราคาที่ผันผวนทำให้บุญศรีใจเป็งเจ้าของไร่
ตัดสินใจมาทดลองปลูกมันฝรั่งแทน

มันฝรั่งก็ไม่ได้ปลูกมากเหมือนขนาดนี้นะครับ
ก็ตลาดก็ยังพอรองรับได้
ตอนแรกๆเราก็ปลูกไม่มากควบค
ควบคู่กับยาสูบกระเทียมมานะครับ
แต่พอตอนหลังก็มีการขยายมันฝรั่ง
แล้วก็ลดพืชอื่นไปจนเหลือแต่มันฝรั่งอย่างเดียว
โครงการส่งเสริมการเพาะปลูกมันฝรั่งอย่างยั่งยืน
ภายใต้สัญญาข้อตกลงซื้อขายผลผลิตมันฝรั่ง
ที่กำหนดราคารับซื้อที่แน่นอน
เป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้บุญศรีหันมาปลูกมันฝรั่ง
การปลูกมันฝรั่งในประเทศไทยนี้นะคะ
มีข้อจำกัดว่าต้องปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น
เฉลี่ย สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ทำให้พื้นที่ที่เหมาะสมอยู่ในโซนภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนเท่านั้นค่ะ
ช่วงเวลาที่จะปลูกจะเริ่มในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ถึงเดือนกุมภาพันธ์ใช้เวลาในการเพาะปลูกนาน เก้าสิบ วัน
ผลผลิตที่ได้ประมาณ สาม ตันต่อไร่ค่ะ
สำหรับการปลูกมันฝรั่งนี้นะคะ
จะเริ่มจากการเตรียมแปลงและวางหัวพันธุ์มันฝรั่ง
จากนั้นจึงใช้รถไถพลิกดินกลบอีกครั้ง
ระหว่างนี้ให้น้ำห้าวันครั้ง
กระทั่งมันฝรั่งเติบโตเต็มที่จึงเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
เราก็จะมีนักเกษตรออกไปติดตามนะครับ
สภาพของแปลงเนี่ยทุกๆสิบวัน

ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเกิดความปลอดภัยครับ
ส่วนผลตอบแทนกระทรวงเกษตรและสหกร
กำหนดราคารับซื้อหัวมันฝรั่งฤดูแรง
ซึ่งก็คือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน
ในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์
จะประกันราคาขั้นต่ำที่ สิบ บาทแปดสิบ
และสูงสุดที่ สิบสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแป้งในผลผลิต
ที่สำคัญต้องไม่มีโรคติดหรือสารเคมีปนเปื้อน
มาในหัวมันฝรั่งด้วยนะคะ

ไม่ใช่ว่าเกษตรกรจะขายให้กับเอกชนได้ทั้งหมดนะคะ
แต่ว่ามันฝรั่งที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะคะ

เพราะว่าภาคเอกชนจะรับซื้อเฉพาะที่ได้มาตรฐานเท่านั้นค่ะ
ขณะที่มาตรฐานก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรไปจนถึง เก้า เซนติเมตรค่ะ
สำหรับมันฝรั่งที่โตเต็มที่ได้ขนาดตามที่กำหนด
จะถูกส่งมาที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งภาคอุตสาหกรรมมีความต้องการมันฝรั่งประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน
ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันต่อปี
ขณะที่ประเทศไทยมีผลผลิตเพียง หนึ่งแสนห้าพัน ตันเท่านั้น
ดังนั้นภาคอุตสาหกรรมจึงพยายามส่งเสริมเกษตรกรไทย
ที่มีพื้นที่ที่เหมาะสมหันมาปลูกพืชทางเลือกอย่างมันฝรั่ง
เพื่อลดการนำเข้าของภาคอุตสาหกรรม
ขณะเดียวกันก็ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้มีตลาดที่แน่นอน
มีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน